คะแนนเสียงของพรรคก้าวไกลจะเป็นตัวชี้วัด
ความสุขงอมของความก้าวหน้าในสังคมได้
ถ้าคนเลือกก้าวไกลเยอะ
แปลว่าสังคมต้องการการเปลี่ยนแปลง
ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ถ้านับตั้งแต่ สองห้าส
วันนี้คือช่วงเวลาที่พวกเขาอ่อนแอที่สุด
ในช่วงเวลานี้ทำไมเราต้องเกรงใจเขาครับ
นี่คือสิ่งที่ประนีประนอมไม่ได้
มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง
การเมืองวงเล่า รายการที่จะมาเล่าเรื่องการเมือง
คลุกวงในสไตล์คนขี้เมาส์ไปกับนิ้วอรพินยิ่งยงพัฒนาและสิริพันธ์นกสวนสวัสดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองวงเล่านะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันอรพินยิ่งยงพัฒนา บรรณาธิการบริหารของไทยรัฐออนไลน์ และวัน
นี้เช่นเคยนะคะ เราอยู่กับอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดี
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

วันนี้ นิ้วและอาจารย์สิริพันธ์จะมาเป็น host คู่กันนะคะสวัสดีค่ะ
เพื่อที่จะคุยถึงสถานการณ์การเมืองในเวลานี้
เป็นโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งแล้วค่ะ
และก็วันนี้แขกรับเชิญคนสำคัญที่มาอยู่กับเราในวันนี้นะคะ
เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล
และบุคคลคนนั้นนะคะ ก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
ต้องขอยินดีต้อนรับคุณธนาธรค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากในช่วง
เรียกได้ว่าตั้งแต่สมัครสสเสร็จเนี่ย
ทุกพรรคก็เดินเครื่องกันเต็มสูบนะคะ
แล้วก้าวไกลเป็นพรรคที่ เรียกได้ว่าส่งตัวแทนไปแทบจะทุกๆเวที
ทุกๆสนาม แล้วก็เฟี้ยวฟ้าวที่สุด ต้องบอกว่าแฟนคลับเฟี้ยวฟ้าวที่สุด

แล้วก็จริงๆต้องเรียนท่านผู้ฟังด้วยนะคะ
จริงๆวันนี้เนี่ยเราเชิญตัวแทนจากสองพรรคนะคะ

แต่ว่ามีอีกพรรคหนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐ
แต่ว่า เนื่องจากเกิดมี ปัญหาทางสุข ค่ะ มีเหตุ ขัด

และก่อนที่เรา จะเชิญตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ
เราก็เชิญตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
แต่ว่าช่วงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะลงสนามกันหนักหน่อย
ก็เลยอาจจะมาพบกันพร้อมกันไม่ได้ในวันนี้นะคะ
ต้องยังไง วันนี้ก็เลยเราอยู่กับคุณธนาธรตามลำพัง เท่า นี้นะคะอืมครับผม

ขอถามแบบนี้เลยค่ะว่า ฟังคุณธนาธรหาเสียงหลายครั้ง
แล้วก็มีอย่างน้อยสองครั้ง ที่พูดชื่อเพื่อไทยออก มานะคะอืม ครับ

ไม่ว่าจะรักมากหรือกังวลมากเกลียดมาก

ป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทย อ่าอืม

มันก็มองติดมา

เขากลัวพูดปิดนักฐาวมันตรงบนก็เลยหลุดบ้าน
ก็คิดว่าคงเป็นเรื่องขำขันในช่วงของการเลือกตั้ง

ว่าถ้า เกิดคะแนนก้าวไกลเพิ่มเพื่อไทยจะลดนะ อืม

อืม อันนี้คุณธนาธรมองยุทธศาสตร์การการแข่งระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลยังไงคะ
ผมคิดว่าประชาชนไม่มีเจ้าของนะครับ
ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เลือก

ขายบทวิเคราะห์ชุดวิเคราะห์สังคมไทยของตัวเอง
แล้วก็ทิศทางในการหาทางออกจากปัญหานั้นของตัวเอง
ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะครับ
ดังนั้นผมก็คิดว่านี่ก็เป็นเรื่องของปกติ
ในการเข้าสู่การเลือกตั้งที่พรรคการเมืองมันจะต้องดีเบตประชันความคิดกัน
ทั้งในระดับเวทีประชันวิสัยทัศน์ต่างๆ จนถึงระดับของผู้สมัครที่เชียร์พรรคโน้นพรรคนี้

ทีนี้คุณธนาธรพูดถึงชุดอุดมการณ์คนบางคนเนี่ยก็จะมองว่า
ก้าวไกลขายชุดอุดมการณ์ซึ่งมันกินไม่ได้อะนะคะ
ในขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยมันเป็นประเด็นหลักในใจคน กับปัญหา การเมือง มันเป็นส่วนหนุนเสริมของ อืม
ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ผมคิดว่าคนที่ตีโจทย์ให้ประชาชนเลือกว่าต้องเลือกแก้ปัญหาปากท้องกับเรื่องแก้ปัญหาการเมือง
ผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่ผิด และ ไม่สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน ค่ะอืม อืม อื

รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็ไปทำเรื่องราคาพืชผลการเกษตรเอาให้ผลไม้ไทยส่งออกต่างประเทศได้

ต้องเลือกเลยอะ เราทำสองเรื่องพร้อมกันก็ได้นี่ นะครับ ค่ะ อืมอืม
ดังนั้นและสิ่งที่สำคัญก็คือผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูการเมืองไทย อาจารย์ก็น่าจะรู้ดีเท่าๆกับผม ตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มา ความพยายามที่จะสร้างการเมืองที่ดี ถ้าเราย้อนกลับไปดูไทยรักไทย
วันนั้นประสบความสำเร็จในหลายเรื่อง
ยกตัวอย่างเช่น สามสิบบาทรักษาทุกโรค

ท้ายที่สุดก็มีอำนาจที่ไม่ต้องเห็น
ที่ไม่ต้องการเห็นประเทศไทย
พัฒนาประชาธิปไตยให้เข้มแข็งสมบูรณ์
หยุดยั้งการเติบโตของการที่มีประชาธิปไตยที่ตอบโจทย์ประชาชน
ที่มีนโยบายที่นำไปสู่การปฏิบัติจริงของนักการเมืองได้
โครงสร้างเก่าเหล่านี้ก็หันมาเล่นงาน อืม
ดังนั้นเราก็เห็นแล้วว่าถ้าทำเรื่องนี้ไปเรื่อย
ก็โดน โครงสร้างนี้มันเล่นงานมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้

อดีตในพรรค ไทยรักไทยเนี่ยด้วยประสบการณ์ที่โดนกระทำมามากมาย ครับ
มันทำให้เขาเลือกที่จะก้าวย่างในอีกแบบหนึ่ง

ว่าพรรคก้าวไกลเองก็คือไกลไปหรือเปล่าเนี่ย
คือสิ่งสิ่งที่เสนอมามันแบบสังคมไทยอาจจะยังไม่พร้อมอะไรแบบนั้นนะคะ
เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ดีนะครับ
ผมคิดว่าการวางตัวเลือกไว้บนกระดานการเลือกตั้งเยอะๆเป็นเรื่องที่ดี อืม
ให้ประชาชนเป็นคนเลือกว่าอยากไปไกลเท่านี้ หรืออยากไปไกลเท่านี้
ประชาชนเลือกเอง เพียงแต่ว่าใครที่ไปไกล หรือใครที่ไปไม่ไกล อืม
ก็บอกประชาชนให้ชัดว่าตัวเองจะไปไกลเท่าไหน
อย่างพรรคก้าวไกลเราก็บอกว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับ
เป็นส่วนหนึ่งของแพ็คเกจการปฏิรูปกองทัพทั้งหมด
เวลานี้มันต้องเป็นเวลาที่กล้าฝัน
ไม่ใช่เวลามาคิดแต่แค่จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเท่านั้น
มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างอีกต้องทำอีกเยอะแยะ
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทกอรมนที่ล้นเกิน
ไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนเยอะแยะไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารทหารที่จะมีการปฏิรูป
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนนายพลที่เยอะเกินไป
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขพรบกลาโหม ค่ะ

ดังนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่บอกประชาชน
ว่าเราจะพาสังคมไทยไปไกลแค่นี้
เราจะพาสังคมไทยไปไกลแค่นี้
แล้วให้ประชาชนตัดสินว่าอยากเห็นประเทศไทยไปไกลแค่ไหน
และสิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือ
พรรคก้าวไกล พูดชัดเจนและตรงไปตรงมา

จะเป็นตัวชี้วัดความสุขงอมของความก้าวหน้าในสังคมได้

ถ้าคนเลือกก้าวไกลเยอะ

แปลว่าสังคมต้องการการเปลี่ยนแปลง อืม

ก้าวไกลเนี่ยพาสังคมจะพาสังคมไปไกล
กังวลไหมว่ามันไกลเกินไปกว่าสังคมจริงๆได้ขยับตาม

ก้าวไกลคิดว่าตัวเองเนี่ยขยับนำประชาชน

แล้วก้าวไกลค่อยไปจับกลุ่มประชาชนตรงนั้นเป็นผู้เลือกตั้งของพรรค โอ้โห
ผมคิดว่ามันบทบาททั้งสองอย่างไปด้วยกันและหนุนเสริมกันเนาะ นะครับ ค่ะ
หลายเรื่องประชาชนก็ต้องการไปไกลมากกว่าเรา
ดูการเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาวในรอบสองปีสิ

ทีนี้ปัญหาเรื่องนี้มันสำคัญมากว่าอะไร
ถ้าจะทำในสิ่งที่ก้าวหน้า
ต้องบอกประชาชนตั้งแต่วันนี้
เพื่อให้ประชาชนเตรียมตัวเตรียมความคิดและให้เขาคุ้นคิด

ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องปัญหาสำคัญเลย
มีอำนาจก็ทำไม่ได้เพราะสังคมจะไม่มีวันพร้อม
แต่ถ้าเราบอกสังคมก่อน ว่านี่คือสิ่งที่เราจะทำนะ
และนำจะนำมาสู่การตกผลึกทางความคิดในการเลือกตั้ง
แต่ในฐานะของพรรคการเมืองที่โดนยุบพรรคมาก่อน

ใช่หมายพูดถึง พรรคก้าวไกลเนี่ยแหละค่ะ ถูกต้องพูดถึง พรรคก้าวไกลใช่ไหม
จากอนาคตใหม่ที่เราเรามันเลยทำให้เรารู้ไงว่า
เสียงของประชาชน โดยลำพัง อาจจะไม่มากพออืม อืม

ผมเรียนคุณนิ้วแล้วก็อาจารย์สิริพันธ์อย่างนี้

เขาคิดจะบดบี้ฝ่าย ประชาธิปไตยหรือฝ่าย อืม

เขายุบพัก ไทยรักไทย

เขาริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน

มาบอกว่าจะแช่แข็งประเทศไทยไปอีก ยี่สิบ ปี

คนที่เรียกร้องประชาธิปไตยจับเข้าคุก

กลางวันแสกๆบนท้องถนน
ทำให้คนตายจำนวนมากในปี ห้าสาม

สิ่งที่น่าสนใจมากวันนี้ก็คือ
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมถ้านับตั้งแต่ สองห้า
วันนี้คือช่วงเวลาที่พวกเขาอ่อนแอที่สุด
ทั้งทางการเมืองและทางวัฒนธรรม
ในช่วงเวลานี้ทำไมเราต้องเกรงใจเขาครับ
คำถามคือว่าวันนี้เขาอ่อนแรงที่สุด

ทั้งทางความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
และทั้งทางสังคมวัฒนธรรม อืม
นี่คือช่วงเวลาที่เขาอ่อนแรงมากที่สุด

คำถามก็คือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ในการผลักดันวาระที่เป็นประชาธิปไตย

ไม่ทำในวันนี้จะทำวันไหน

แต่ว่าหลังได้ยินมันลอยมาในหู
คือด้วยเห็นด้วยว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อนุรักษ์นิยมอ่อนแอที่สุด
และที่สำคัญก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะเลือกตั้งโดยที่มีกติกา สองร้อยห้าสิบ ของสวครับ
ดังนั้นครั้งหน้าเนี่ยโอกาสนี้ไม่มาละ ครับ
ในจังหวะที่เขาอ่อนแอที่สุด แล้วกติกาเอื้อต่อเขามากที่สุดเน
ถ้าไม่เป็นไปตามสิ่งที่เขาหวัง เขาจะใช้วิถีทางนอกรัฐธรรมนูญอีกครั้งเป็นครั้ง อืม
จะจะบอกว่า ครั้งสุดท้ายก็ อ่าทำซ้ำ ก็คือรัฐประหาร เพราะตอนนี้มันได้ยินมา เรื่อยๆ อืมทำซ้ำอะ คือครับ
คำถามง่ายๆก็คือว่า เรากังวลอย่างนี้แล้วเราทำอะไรจะได้ไหมครับ ค่ะ อืม
ก็คือหมายความว่าเราไม่ต้องผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเหรอ อืม
ถ้าไม่ผลักดันต่อให้คุณมีอำนาจยังไงคุณก็โดนจัดการอยู่แล้วถ้าเขาจะทำ ค่ะ
แต่ถ้าคุณผลักดันวาระก้าวหน้าสำเร็จ มีโอกาสที่เขาจะไม่ทำ
มีโอกาสชนะไม่สู้ไม่มีโอกาสชนะเลย
ไม่สู้ยังไงก็แพ้ แต่ถ้าสู้มีโอกาสชนะและผมเชื่อครับ
คุณนิ้วอาจารย์เคยเล่นเก้าเกมไหมครับ ค่ะ
คนที่ชิปหมดหน้าตักแล้ววันนี้เนี่ย ไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตย อ่าอ่า อืม
คนที่ชิปหมดหน้าตัก คือเขาเกไปหมดแล้ว พูดง่ายๆ คือใช้ใช้ต้นทุนทางสังคม
เขาใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมไปหมดแล้วเขาไม่เหลืออะไรเกแล้ว
แล้วคุณธนาธรไม่ห่วงว่ามันจะโดนประหัตประหารทางการเมืองอีกรอบหนึ่งเหรอคะ?
ผมเชื่อว่าวันนี้คนน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเราโดนโจมตี ต่างๆ นานามากมาย อืม
ว่าชังชาติว่าล้มเจ้าว่าสุดโต่ง ทำไมคน ยังมาสนับสนุนเราขนาดนี้ ทำไม อืม
ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง นะครับ ค่ะ
ดังนั้น อย่างที่บอกถ้าเรากลัว เราจะไม่กล้าทำอะไรเลย อืม อืม

ผมเชิญชวนคนไทยให้เดินไปพร้อมกับพวกเราอนาคตใหม่ก้าวไกล
ก็คือการเดินกล้าเปิดประตูบานใหม่ๆกล้าพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ
ถ้ามีกลุ่มคนที่ต้องการฉุดรั้งสังคมไทยไว้ไม่ให้ไปไกลกว่านี้
ถ้าเขายุบพรรคอีกครั้ง ผมเชื่อ ว่าเพื่อนผม ในพรรคก้าวไกลก็พร้อมจะตั้งพรรคใหม่ อืม หรือรัฐประหารอีกรอบ

ถ้าเขาจะรัฐประหารอีกรอบ ผมเชิญชวนทุกคนมาต่อสู้
เพื่อให้รัฐประหารครั้งหน้าเป็นรัฐประหารครั้งสุดท้ายไปพร้อมๆกัน
ถ้าเขาลุกขึ้นมากล้าทำรัฐประหารอีกครั้ง ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมเลย
รัฐประหารครั้งหน้าจะเป็นรัฐประหารครั้งสุดท้ายของประเทศไทย
ในสายตาคุณธนาธรคิดว่านโยบายอะไรตอนนี้ที่ขายได้ดีที่สุดสำหรับผู้เลือกตั้งกลุ่มต่างๆ
ไม่มีฮะ แล้วแต่พื้นที่มาก
โอเค นอกจากนโยบายใหญ่ ๆ ก็ คือต้องอ่า เออ
ภารกิจหลังเลือกตั้งคือการฟื้นฟูประชาธิปไตยพูดง่าย
เอา คนที่เกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารออกจากการเมืองให้ได้

ใช่แก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้นะ
แล้วก็พาประเทศไทยกลับไปสู่เส้นทางที่ถูกที่ควร

ปกป้องมันด้วยให้มันอย่างลากลึกในสังคมไทย
และไม่ให้ใครมาทำลายมันได้อีก
ผมคิดว่านี่คือภารกิจหลังจากการเลือกตั้ง
ดังนั้นแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย
มันไม่มีกระสุนเม็ดไหนที่ยิงเข้าทุกจังหวัด

บางพื้นที่ต้องไปพูดเรื่องความตั้งใจของเรา
ที่จะออกพระราชบัญญัติแก้ไขพรบสปก.

คนที่ไม่อยากให้ลูกหลานเขาเกณฑ์ทหาร มีเยอะแยะ อืม
ลูกหลานของเขาบางคน สิบห้า
เขามองเห็นอนาคตว่าถ้าเลือกเรา
ก็มีโอกาสที่ลูกหลานเขาจะไม่ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์
ที่ก็ต้องขายเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ที่ไปคุยกับคนบางกลุ่มไปคุยกับคนที่อยู่ในอำเภอเมือง

ก็ต้องพูดถึงเรื่องนโยบายหวยใบเสร็จ
ที่จะมาซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจ

มีนโยบายไหนที่มันยิงได้ทั่วไปหมดไหม
นอกจากเรื่องใหญ่ๆเรื่องภารกิจการฟื้นฟูประชาธิปไตย อืม
อาจจะมีเรื่องการกระจายอำนาจ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแล้วแต่กลุ่มบุคคล

ไปที่ไหนก็ไม่ได้ขายของแบบเดียวกัน
นอกจากเรื่องใหญ่ๆที่ไปที่ไหนเราก็ต้องขายเรื่องใหญ่
แต่เรื่องเชิงประเด็นก็แล้วแต่ประเด็นปัญหา
แต่พอครั้งนี้เป็นระบบเลือกตั้งอีกแบบหนึ่ง

ครับ เอ่อหวาดกลัวอะไรบ้างในตอนนี้
การมองการเลือกตั้ง หกหก ยังไงแน่นอนยากขึ้น
เพราะกฎกติกาการเลือกตั้งเป็นโทษกับเรา มากกว่าปี ค่ะ
แต่แต่นะครับ
ผมคิดว่าผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปาก
ในฐานะผู้ที่ก่อร่างสร้างพรรคอนาคตใหม่มากับมือ

พรรคก้าวไกลก็สมบูรณ์แบบกว่าพรรคอนาคตใหม่ อืม
สี่ปีที่ผ่านมาพรรคก้าวไกล เติบโตมากขึ้น

ถูกตีถูกทุบจนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้น
มีอุดมการณ์หนักแน่นและเข้มแข็งไม่น้อยกว่าเดิมเลย
มีเครือข่ายมากขึ้น
ดังนั้นมองในมุมไหนเนี่ยก็มีแต่ความภูมิใจ
และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกล
ก็เพราะเห็นและภูมิใจว่าพวกเขาไปไกลกว่าเราซะอีก
ดังนั้นถ้าถามว่ากลัวการเลือกตั้งกติกาไหม

ก้าวไกล หกหก พร้อมกว่าอนาคตใหม่ หกสอง
และจะทำได้ดีกว่าอนาคตใหม่ หกสอง หลังเลือกตั้งเสียอีก

ตอน หกสอง เนี่ยถ้าเราประเมินตอนแรกๆก็จะก้าวไกลยัง
อนาคตใหม่ยังไม่มาจนมีกระแสฟ้ารักพ่อ นะคะ อืม อืม
ครั้งนี้เนี่ย ก็ประมาณ ยี่สิบ วันก่อนเลือกตั้ง
รู้สึกเลยว่ากระแสก้าวก้าวไกลมาแรง
คุณธนาธรมองว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญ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
พอเห็นปุ๊บมันนำมาซึ่งความมั่นใจ ว่าพวกเราไม่ได้มาทำเล่นๆว่าพวกเราเอาจริงเอาจังที่จะสร้างการเมืองใหม่ที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้าที่พร้อมชนกับปัญหาที่ต้นตอ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาเห็นอะ ว่านี่คือของจริงอะ ดังนั้นพอเขาเห็นว่าของจริงมันอืม ค่ะอืม เกิดความศรัทธาขึ้น เรียกได้ว่าคนน่ะจดจำพรรคก้าวไกลได้ไม่ใช่แค่ช่วงของการหาเสียงที่ไป
วทีดีเบต แต่ว่า เป็นเรื่องของการจำผลงานได้ตั้งแต่บทบาทของการอภิปรายในสภาที่สู้สุดตัว แต่ในอนาคตสมมุติว่าหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการคำนวณสูตรของการจัดตั้งรัฐบาล และถ้าจะต้องร่วมจับมือกับใคร เพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่า พรรคก้าวไกลจะต้องแบอืม อืมบจับมือกับใครสักคนเพื่อที่จะได้ ถ้าต้องการจะเป็นรัฐบาล มันมีคำพูดกันอยู่มากว่าพรรคก้าวไกลทำงานด้วยยาก เออ ถ้าจำเป็นที่จะต้องประนีประ อืม อืม
และชั่งน้ำหนักยังไงระหว่างเป็นพรรครัฐบาลแล้วยอมประนีประนอมกับ สู้เต็มตัว เต็มตีนแต่ว่าไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน โอเค
ขอบคุณมากครับคุณนิวครับที่ถามคำถามนี้ก็จะได้ตอบให้ชัดเจนนะครับ เอาเรื่องที่ไม่ประนีประนอมก่อน
หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้พูดในหลายเวทีแล้ว มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง นะครับ ดังนั้นคือไอเดียหลักมันเป็นอย่างนี้ครับมัน ค่ะ อืม ค่ะ
ง่ายๆพรรคพลังประชารัฐและต้องบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยเพราะจริงๆมาจากที่เดียวกัน เนาะ เป็นพรรคที่เอ่อเป็นพรรคที่แสดงให้เห็นว่ามีอุดมการณ์ต่อต้านประชาธิปไตยที่ชัดเจน ค่ะ
เป็นพรรคที่ มีทั้งผู้นำและมีทั้งบุคลากรของพรรคออกมาให้ความเห็นในที่ต่างๆ
ยกตัวอย่างเช่น แม้แต่รัฐธรรมนูญที่มีแค่แก้มาตราเดียวคือ สองเจ็ดสองเนี่ยพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นต้นสายของแม่น้ำสองสายนี้ ค่ะ
ก็ยังโหวตบอกว่าไม่รับการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่จะตัดอำนาจของสวเลย อืม
ในเมื่อมันแตกต่างกันขนาดนี้ ทั้งที่มา ทั้งอุดมการณ์ จะร่วมงานกันได้ยังไงครับ
ผมพูดชัดภารกิจของประเทศไทยอย่างน้อยที่สุดที่พวกเราอยากเห็นและผมเชื่อว่าจะเป็นมติของสังคม
นั่นก็คือการฟื้นฟูประชาธิปไตย ถ้าภารกิจเราเซตไว้ว่าภารกิจของประเทศไทย
หลังจากการเลือกตั้งคือการฟื้นฟูประชาธิปไตย จะมีสองพรรคนี้ได้อย่างไร
ถ้าสมมุติว่ารวมกับพลังประชารัฐโดยที่ไม่มีพลเอกประวิตรนะคะ
ก็เหมือนกันนะครับแกนนำของพรรคพลังประชารัฐไม่

คือพรรคที่คิดมาอยู่คือผมนึกไม่ออก ต่อให้องคุณประวิตรออกไปอืม
แล้วพรรคนี้จะกลายเป็นพรรคประชาธิปไตยเหรอครับ อ่า
ในเมื่อไปดูแกนนำของพรรคนี้ดีสิครับอาจารย์
แกนนำของพรรคนี้ไปพูดอะไรมาบ้าง ไปทำอะไรมาบ้าง อืม อืม
เขามีส่วนที่ทำให้ประชาธิปไตยถดถอยสิทธิเสรีภาพของประชาชนถูกริดรอนมาทั้งนั้น ค่ะ
ดังนั้นเอาอันนี้ก่อนนี่คือสิ่งที่ประนีประนอมไม่ได้ ไม่ได้
มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง
คือ ทั้งพรรคของลุงและตัวลุงด้วยค่ะ เรื่องนี้ประนีประนอมไม่ ได้
เพราะว่าสองพรรคนี้ก็ถือว่าเป็นพรรคที่ อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมรัฐประหารแต่โหวต

บาล จุดยืนของก้าวไกลคือยังไงคะ
ต้องบอกก่อนว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลเนี่ย
สามารถร่วมงานนะครับกับพรรคอื่นได้

พรรคก้าวไกลโหวตอภิปราย คุณศักดิ์สยาม

แล้วก็บอกว่าเราโหวตไม่ไว้วางใจคุณศักดิ์สยาม

คุณศักดิ์สยามมานั่งเป็นรัฐมนตรี คมนาคมอีกอืม
โอ้โห อันนี้คง ร่วมไม่ได้ ทำใจลำบาก

ดังนั้นเนี่ยร่วมกับภูมิใจไทยได้ไหม
ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีคุณศักดิ์สยามมาดูคมนาคม อืม

คุณศักดิ์สยามไม่ดูคมนาคม สมมุติว่าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ไปดูกระทรวงอื่นอะไรนะอ่าครับ

แต่ถ้าเกิดว่าคุณศักดิ์สยามยังดูคมนาคม

จะร่วมกันได้ยังไงผมยังนึกไม่ออก

ถ้าเรามีเสียงมากพอที่จะผลักดัน

มันก็มีเงื่อนไขซึ่งต้องขึ้นอยู่กับเสียง
แน่นอนที่สุดถ้าพรรคก้าวไกลได้ยี่สิบเสียง ก็ต้อง
ก็ต้องเจียม เนื้อเจียม ตัวหน่อยนะครับเจียม เนื้อเจียมตัว
ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเสียงประชาชนนะครับ
แต่ถ้าเกิดพรรคก้าวไกลได้เสียงเยอะขึ้นมา
หมายความว่าประชาชนต้องการเห็นวาระที่ก้าวหน้าในประเทศไทย
ดังนั้นถ้าได้เสียงประชาชนเยอะแปลว่าประชาชนพร้อมสำหรับการ เปลี่ยนแปลง อืม
สุกงอมสำหรับการ เปลี่ยนแปลง อืม ค่ะ
เพราะเราอยากจะทำอะไรเราพูดกับประชาชนแบบตรงไปตรงมา นะครับ ค่ะ
ดังนั้นเรื่องตรงนี้ มันแปรผันกับจำนวนเสียงพอสมควร
ว่าเรื่องไหนปรณีประนอมได้เยอะเท่าไหร่
แต่เรื่องที่ปรณีประนอมไม่ได้ผมพูดไปแล้ว
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงนะครับ
ส่วนการเรื่องงานกับพรรคอื่นก็มีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆ
ซึ่งผมคิดว่าปณีประนอมพูดคุยได้นะครับ อืม
ทีนี้คุณธนาธรพูดหลายรอบมาก ซึ่งชัดเจนว่า
คะแนนเสียงของก้าวไกลเนี่ยจะเป็นตัววัด การเคลื่อนที่ของ สังคม นะคะ ค่ะ อืม
ประเมินแค่ไหนคะตอนนี้ว่าจะได้สักเท่าไหร่
โอ้โหคำถามนี้ถามผมไม่เหมาะสมหรอกครับ
ผมคิดว่าคนที่ควรจะถามมากที่สุดคือผมถามอาจารย์ครับ
อาจารย์น่าจะรู้ อาจารย์น่าจะรู้ ดีกว่าผม มาก หรือน้อย กว่าปีหกสอง
ในฐานะ ที่ลงพื้นที่ คลุกคลี คลุกคลี กับฐานเสียงโอ้ไม่กล้าตอบเอาเอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมใช้ตัวเองเป็นประหลอดแล้วกัน นะครับ อ่า
แน่นอนที่สุดมันมีโพลจากสำนักต่าง ๆนะครับ ค่ะ
แน่นอนที่สุดมันมีผลของการดีเบต เนาะ อืม

แต่ผมเอาตัวเองเป็นประหลอดแล้วกันเพราะเราไปพื้นที่เยอะเนาะ ค่ะ
ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพของผู้สนับสนุนของเรา
ในรอบอนาคตใหม่เนี่ยมันเป็นความเฟี้ยวฟ้าว นะครับ
แต่รอบนี้เนี่ยเห็นชัดเลยว่าประชาชนที่เข้ามาจับไม้จับมือ
ประชาชนที่เขามาพูดกับเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณ ที่ซ่อนอยู่ในคำพูด อืม อืม
ผมเข้าใจนะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ อืม
คุณคือแสงสว่าง ต่อสู้แทนพวกเราด้วยนะ
นี่คือคำพูดที่ผมได้รับทุกวันในชีวิตประจำวัน นะครับ อืม
ดังนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณอยู่ในนั้น
และการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพอยู่ในนั้นด้วย นะครับ อืม
สิ่งที่น่าสนใจผมคิดว่ามันไปไกลมาก
ผมยกตัวอย่าง เมื่อวาน เอ่อเมื่อสามวันที่แล้วอยู่ภาคใต้สี่จังหวัดนะครับ ค่ะ
ภูเก็ตกระบี่ พังงา นครศรีธรรมราช สี่ จังหวัดนะครับค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเปิดรับฟังพวกเรา ของคนใต้ อืม อืม
รับฟังพวกเรามากขึ้นเยอะมากเลย นะครับ
ดังนั้นในรอบนี้ใช้ตัวเองเป็นประหลอดนะ

แต่ว่าบาง คนอาจจะมองแบบนี้ อันนี้ด้วยความเคารพนะ ครับ
บางคนก็ บอกว่าก็เหมือนตอนเลือกตั้งอบจสองปี ที่แล้วอืมอืม

คะแนนที่นั่งมันไม่มา
สนามที่ยากที่สุดในการเลือกตั้งทั้งหมดคือสนามอบจ ค่ะ

พวกเราไม่มีเครือข่ายพอหรอกที่จะ เดินทั้งจังหวัด อ่า ค่
ไม่มีหรอก ไม่มีทาง ค่ะ
แต่พอมาเหลือสสเขตแล้วมันเล็กกว่าเดิมมาก

คือสนามผ่านมาทุกสนามแล้ว
กรุงเทพพัทยา สนามใหญ่

สนามอบตผมผ่านมาทุกสนามแล้ว
สนามที่หินที่สุดสนามที่ยากที่สุดคือสนามอบจ.

สำหรับนายกเขตเลือกตั้งคือเขตจังหวัด

จังหวัดนึงเนี่ยมีสี่ซ้าก็

ร้อยตำบลก็พันหมู่บ้าน ใช่ไหมฮะ พันหมู่บ้านเนี่ยเดินยังไงไหว ใช่ อืม
ดังนั้นไม่แปลกใจสนามอบจเป็นสนามที่ยากที่สุดค่ะ
ตั้งแต่ทำงานมา ตอนสนามอบจเนี่ยมันยากมากที่จะหาคนที่จะแบบเก็บให้ได้ครบทุก
หน่วยย่อยๆ แล้วในเลือกตั้งสสนี่ล่ะคะ
อยากรู้ว่าบุคลิกของสสภายใต้พรรคก้าวไกลเนี่ยต่างกับพรรคอื่นไหม
คือพรรคอื่นเขาอาจจะอยู่กับพื้นที่มานานกว่า เขาไปเคาะประตูบ้านได้มากกว่า
อย่างนั้นหรือเปล่า ในขณะที่พรรคก้าวไกลอาจจะได้ branding เป็นหลักไหม อืม
วิธีทำงานการเมืองเนี่ยมันก็มี หลายวิธีเนาะ
วิธีหนึ่งที่มักจะทำกันโดยทั่วไป ก็คือ หาคนมี นามสกุลที่โด่งดัง
ในแต่ละจังหวัด คนที่เคยเป็นคหบดี คนที่เคยทำงานการเมือง
มีพ่อเป็นอบจมีแม่เป็นนายกเทศมนตรีมีพี่น้องเป็นสจ.
เอาคนพวกนี้มาลงสมัครพอลงสมัครเสร็จวิธีทำก็คือ
ไปเข้าถึงชุมชนผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพักหลังมาก็คืออสม. ค่ะ
เข้า ทางนั้น นี่คือวิธีที่ทำกันอย่างแพร่หลายที่สุด นะครับ อืม ค่ะ อืม ดั้งเดิม
วิธีที่ทำกันอย่างแพร่หลายที่สุด ถามว่าผู้สมัครของเราทำอย่างไร
นะครับอย่างแรกที่สุดต้องบอกก่อนว่ามันมีอยู่แล้ว
แล้วแต่เขตที่เป็นคะแนนของพรรค โดยเฉลี่ยผมว่า สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องมี
นะครับโดยเฉลี่ยวันนี้นะนะครับที่น้อยๆหน่อยก็อาจจะมีสัก สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
ที่เยอะๆหน่อยก็อาจจะขึ้นไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคะแนนของพรรค
แต่ถามว่าคะแนนตรงนี้เพียงพอไหมที่จะชนะเขตไม่พอ อืม
ผู้สมัครจำเป็นจะต้องไปหามาอีกโดยเฉลี่ยเฉลี่ยถ้าจะเอา safe safe เขตหนึ่งต้องไปหามาอีกเพิ่มประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นห้า
ถึงจะชนะ safe safe นะครับชนะ safe safe หมื่นถึงหมื่นห้าเขาทำยังไง อืม
หลักๆเลยมีอยู่ สามสี่ วิธี หนึ่ง ไปคุยกับกลุ่มที่มีความสนใจในแวดวงเฉพาะ
ด้วยนโยบายแวดวงเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ อืม อ่าอืม
ชาวประมงในพื้นที่กลุ่มเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วกลุ่มที่ดินสอปกรนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มหมอแพทย์พยาบาล นะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือวิธีหนึ่ง อืม
เข้าหากลุ่มที่เป็นวิชาชีพเฉพาะทางที่มีความสนใจเฉพาะเรื่อง ค่ะ
วิธีที่สองก็คือ เคาะประตู อันนี้แพร่หลายที่สุดนะครับ
เนื่องจากจะเข้าทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มันจำเป็นจะต้องมีสินน้ำใจกัน
ซึ่งผู้สมัครของเราก็ ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ
อันที่สองก็คือดังนั้นอันที่สองก็คือ

แล้วผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเด่นของ

ไม่ใช่สอสอของพรรคก้าวไกลทุกคน
ที่จะเดินเคาะประตูทุกวันอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย

เพราะมันเป็นวิธีที่เข้าหาประชาชนที่ถูกที่สุด

มีมอไซค์มีรองเท้าเนี่ยทำได้แล้ว เนาะออกแรงนะครับ
แล้วก็วิธีที่สาม นะครับ อืม
ก็คือเข้าถึงประชาชนผ่านการใช้โซเชียลมีเดีย

แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เข้าไปทาง

อาจจะมีบ้างที่ทำแบบนี้ นะครับอืม

คือผมตระหนักดีตั้งแต่ตอนสร้างพรรคอนาคตใหม่

มีเงินเท่าไหร่ก็ถมไม่พอกับการเมือง
ถ้าเดินเส้นทางการเมืองแบบนี้เมื่อไหร่

ดังนั้นต้องสร้างพรรคการเมือง
ที่หล่อเลี้ยงพรรคด้วยประชาชน ให้ได้ อืม อืม
นั่นก็คือที่มาของแคมเปญของพรรคก้าวไกลตลอดเวลา

ทำเสื้อออกมาขายทำแก้วน้ำออกมาขาย

ดังนั้นเนี่ยผมผมคิดว่า
พรรคก้าวไกลก็ยังเดินตามแนวทางที่พรรคอนาคตใหม่ทำมา
ก็คือไม่ใช้เงินซื้อระบบหัวคะแนน ค่ะ

เพราะมันไม่มีทางใช้พอใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอ
แต่ถ้าใช้เงินทำงานการเมืองแบบเรา
มันมีโอกาสที่จะสร้างพรรค ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกกระจอกของนายทุนคนไหนได้จริง
ค่ะ เราชวนมาคุยกันเรื่องคณิตศาสตร์
ครับผมคือสองร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยแน่นอนเวลาจะผ่านกฎหมายใช้แค่ สองร้อยห้า
เพราะสวไม่มีอำนาจโหวตด้วย ครับ
แต่ขั้นตอนแรกของการเลือกนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้งเนี่ย
เราก็รู้ว่ามันต้องเป็นตัวเลข สามร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหมคะ ที่จะต้องเลือกนายกรัฐมน
ใช่และไม่ใช่ ใช่ในตามตัวบทกฎหมาย อ่า ค่ะ

เรื่องนี้ผมขออนุญาตเห็นแย้งกับอาจารย์ว่า
แต่ผมเชื่อว่าสว
คือเป็นคำขู่ ที่ไม่กล้าทำจริง อ่า อื
ไม่มีทางที่จะบริหารประเทศ
ด้วยรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้

ไม่พลเอกประยุทธ์ก็พลเอกประวิตรมาก่อน

แล้วที่สำคัญเนี่ยจากประสบการณ์ครั้งที่แล้ว

ตรงเนี้ยคุณธนาธรมองยังไง

ผมเชื่อว่าวันนี้พรรคฝ่ายค้าน
รวมกันได้ สามร้อย บวก อ่า
บวก เดี๋ยวจะเป็นข้างในจะเป็นยังไงว่ากันแต่ผมคิด ว่ามันสามร้อยบวก มั่นใจ อา ค่ะ
ถ้าได้สามร้อยบวกขนาดนี้
สมาชิกวุฒิสภาปัจจุบัน
กล้าโหวตนายกเสียงข้างน้อยขึ้นมา อืม
ก็บริหารไม่ได้ผ่านกฎหมายไม่ได้ อืม
และที่สำคัญ ดูถูกความโกรธแค้นของประชาชนเกินไป
ถ้าไม่เชื่อผมเดินตลาดกับผมก็ได้
ตลาดไหนก็ได้เดินมาแล้วทั่วประเทศไทย อืม
ถ้าจะเอาคุณประยุทธ์หรือคุณประวิตรกลับเข้ามา

ปัญปัญหามันอย่างนี้ปัญหามันอย่างนี้ครับคุณนิ วครับ ค่ะ
ให้คุณประยุทธ์กับประวิตรเนี่ยดีที่สุดกับสังคมไทยละ

จบด้วยการเป็นทรราช จบด้วยการเป็นทรราช

ผมเชื่อว่าพวกเขาก็มองออก
ว่า โหวตด้วยสว เพื่อให้ได้มา

จะนำไปสู่ความโกลาหลวุ่นวาย
ไม่มีทางเกิดสังคม ไม่มีทางเกิด scenario แบบนั้น

ที่เพื่อไทยรวมกับ

แล้วโดดเดี่ยวก้าวไกล
สมมุติอันนี้เป็น scenario สมมุติเฉยๆนะคะดิ
สามร้อยเหมือนกัน นะคะทีนี้ ก้าวไกลเนี่ย
พรรคก้าวไกลจะโหวตให้ เพื่อปิดสวิตช์ส วใช่ ใช่ ตั้งพรรค อืม เพื่อให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบ หก ค่ะ
ปรารถนาอยากจะสร้างให้คนไทยทุกคนได้อยู่ในสังคมแบบนี้ร่วมกัน
เรามีสังคมที่เราอยากจะสร้าง
ช่องว่างระหว่างสังคมที่เราอยากจะสร้าง

นี่คือวาระนี่คือนโยบาย

แล้วไม่สามารถผลักดันวาระนี้ได้เลย
ไม่รู้จะเป็นรัฐบาลไปทำไม
ดังนั้นเรียนอีกครั้ง
ว่า ถ้าไม่ได้

ที่พวกเราอยากจะทำได้เลย ค่ะ

ถ้าเกิดว่ามีการยอมรับวาระของเรา
สัดส่วนที่เหมาะสมกับคะแนนเสียง

ผมเชื่อว่าพักก้าวไกล
จะโหวตปิดสวิตช์สวให้
กรณีที่ไม่มีพรรคของสองลุง
กรณีที่เป็นรูปแบบอื่น
พรรคก้าวไกลได้ชื่อว่าเป็นพรรคที่ดูเหมือนจะทำงานด้วยยาก
เพราะว่ามีเงื่อนไขของตัวเองที่แข็งแรง ครับ อืม
เช่นเดียวกันนะคะกับซีกของข้าราชการ
เข้าใจว่าข้าราชการก็มีมุมที่หวาดกลัวพรรคก้าวไกลเช่นกัน
ตรงนี้มันจะทำให้การทำงานยิ่งเป็นอุปสรรคยากขึ้นไหมคะ

จริงต้องบอกว่าพวกเราทำงานกับข้าราชการได้ดีมากนะครับ
ข้อมูลที่เราอภิปรายหลักๆก็ มาจากข้าราชการที่เขาเห็นไม่ถูกต้อง อืม
เขาเห็นว่าเรื่องนั้นมันไม่ถูกต้อง
แล้วต้องการหาพักการเมืองที่มาช่วยพูดให้เขาหน่อย
เพราะเขาอดทนกับระบบราชการแบบนี้ไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นทหารชั้นผู้น้อย ไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับ
ไม่มีการใช้เส้นสายที่ไม่ถูกไม่ควร
ดังนั้นต้องบอกว่าการทำงานกับระบบราชการใน สี่ ปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าเป็นไปอย่างดี
แต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงซึ่งอันนี้ก็ต้องขอเออตอบนะครับเรื่องที่อาจารย์พูดสักครู่ว่า
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
และตัวพรรคก้าวไกลไม่มีนโยบายที่จะตัดบำนาญข้าราชการ
อันนี้คือข่าวเท็จ ที่ถูก ผลิตซ้ำอย่างเป็นระบบและถูกกระจายขยี้ซ้ำทุกวันทุกวัน
จนทำให้มีประชาชนจำนวนหนึ่ง เชื่อไปแล้วว่าเป็นความจริง
ก็ขอความเป็นธรรมให้กับคุณพิธาขอความเป็นธรรมให้กับพรรคก้าวไกล
ว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ เป็นข่าวเท็จถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือทางการเมืองของพวกเราครับ
ขอคำถามสุดท้ายมี บางคนบอกว่า ในช่วงของการถูกพักการเมืองเนี่ย ครับผม
ธนาธรก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปดูท้องถิ่นเยอะมาก
จนเหมือนตอนนี้หลงรักการเมืองท้องถิ่นแล้ว
จะถามว่าคุณอนาคุณธนาธรมองอนาคตทางการเมืองตัวเองยังไง
ปี สิบ ปี หรือ สิบห้า ปีต่อจากนี้ อืมเออ
ผมใช้เวลาตั้งแต่ถูกยุบพรรคนะครับ
ก็สามปีแล้วเนาะไป คลุกคลีกับการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ ค่ะ

ปีก็ผ่านมาสามปีเหลือเจ็ด ปี ค่ะ เจ็ดปี
ก็ต้องบอกว่า คนไทยเนี่ยไม่ค่อยมองเห็นความสำคัญของการเมืองท้องถิ่น
ซึ่งก็คืออบตเทศบาล ซึ่งไม่แปลก ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาอบตกับเทศบาลไม่ได้มีงบและไม่มีอำนาจ เยอะ
เหมือนกับการเมืองท้องถิ่นในประเทศอื่น
ในประเทศอื่นๆการเมืองท้องถิ่นหรือที่ว่าเรียกว่าเมือง
หรือที่เรียกว่าเทศบาลของเขาเนี่ยมีอิทธิพลส่งผลกับชีวิตประจำวันของประชาชน
มากกว่าการเมืองระดับชาติเสียอีกนะครับ
ผมไปทำมาผมก็เห็นว่าสองสามอย่างครับอาจารย์
อันดับที่หนึ่งก็คือ เรื่องการกระจายอำนาจ
ปฏิรูประบบราชการลดการรวมศูนย์ที่ส่วนกลาง
กระจายงบประมาณและอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในการพัฒนาประเทศไทยไปข้างหน้า
แล้วก็อยากจะผลักดันเรื่องนี้ไม่แพ้เรื่องอื่นๆเลย
เรื่องที่สองก็คือ ก็ยังอยากจะทำงานการเมืองท้องถิ่นต่อ
นะครับมีความเพราะการเมืองท้องถิ่นมันใกล้ชิดกับประชาชน
มันง่ายแล้วมันเร็วมันเห็นผลแป๊บเดียวทันที
ยกตัวอย่างที่ในกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียว
ผลักดันข้อบัญญัติรถเมล์ อนาคต ได้ อืมค่ะ ค่ะ
ข้อบรรยัติรถเมล์อนาคตที่ บรรยัติไว้ว่า
ภายใน เจ็ด ปี รถเมล์ในกรุงเทพทั้งหมดต้องเปลี่ยนเป็นรถเมล์ไฟฟ้าให้หมด
นี่ก็มาจากการผลักดันของสกของพรรคก้าวไกล
สร้างกฎหมายเมืองหรือว่าข้อบรรยัติกรุงเทพมหานครมา
ดังนั้นก็อยากจะเข้าไปส่งเสริมตรงนี้
เพื่อให้คนเห็นความสำคัญของการเมืองท้องถิ่น
ส่วนอนาคตทางการเมืองของตัวเองไม่ได้ซีเรียสเลยครับอาจารย์
ยืนยันอีกครั้งว่าเข้ามาทำงานการเมือง
ไม่ได้เพราะอยากเป็นสส ไม่ได้เพราะอยากเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้ ซีเรียสกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เลย
ถ้า เจ็ด ปีข้างหน้าบ้านเมืองไทยกลับมาเดินในทิศทางที่ถูกที่ควร
ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย ดอกผลของประชาธิปไตย
เบ่งบานอย่างสวยงาม มีการกระจายอำนาจ มีการปฏิรูปกองทัพ
เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เหมาะสม
ขอไปอ่านหนังสือ ขอไปปีน เขา ขอไปอยู่กับครอบครัวต่อดีกว่าครับ ปีน เขา
ไม่มีความจำเป็นที่ต้องกลับมามีคนมีความรู้ความสามารถเยอะแยะ
มากกว่าธนาธร นะครับ ดังนั้นถ้าผม หมดความจำเป็นทางการเมืองอืม

มีภาพของตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
ถ้าจำเป็นต้องเป็น ถ้าครบเจ็ดปีแล้วยังหาคนที่เหมาะสมกับผมไม่ได้
ถ้าครบเจ็ดปีแล้ว ประเทศไทยยังวนอยู่ใน เส้นทาง ที่มันไม่ถูกไม่ควร ค่ะ
เส้นทางที่เป็นประชาธิปไตยสลับกับเผด็จการอยู่อย่างนี้
ถ้าจำเป็นต้องเข้ามาแก้ไขก็พร้อมกลับเข้ามา
ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ปฏิเสธภาระหน้าที่นี้
ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ถูกที่ควรแล้ว
ขอเลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม
ผมสนุกและมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบเดิมมาก นะ ค่ะอ่า
ถ้าอย่างนั้นถ้าฝั่งอนุรักษ์นิยมไม่อยากเห็นคุณธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ต้องช่วยกันทำให้ประเทศพัฒนาเร็วๆขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเพราะ ค่ะ ครับ ใช่ ก็
ถือว่าได้เนื้อหา มากมายนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณธนาธร
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่จะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแคมเปญเลือกตั้ง หกหก
เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ ก็ติดตามได้ในทุกๆช่องทางของไทยรัฐนะคะ
ยังไงสำหรับวันนี้การเมืองวงเล่าต้องขอขอบคุณคุณธนาธรมากๆ
และขอให้โชคดีในการหาเสียงในการเลือกตั้ง แล้วก็ในอนาคตทางการเมือง นะคะ ขอบคุณ

วันนี้คุณธนาธรก็นั่งมองหน้าคุณภรรยาด้วย ค่ะ ค่ะที่อยู่ในห้อง ส่งตรงนี้ ด้วยกันนะครับผมครับ
ขอบคุณคุณ นิ้วขอบคุณอาจารย์สิริ พันธ์ครับ ขอบคุณท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับ โอเค ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ